ไทยเป็นเจ้าภาพปีที่สองติดต่อกัน

ไทยต่อสัญญาได้เป็นเจ้าภาพอีกห้าปี
ส่วนการทดสอบสนามเมื่อวานนี้
มาร์ค มาเกวสค่ะนักบิดชาวสเปนแชมป์โลก ห้า สมัยเกิดอุบัติเหตุเสียหลักล้มคว่ำอย่างรุนแรง ระหว่างเข้าโค้งที่ เจ็ด ของสนาม
แม้จะเหลือการแข่งขันในฤดูกาลนี้อีกสี่สนามด้วยกันค่ะ
ทั้งชาวไทยเองแล้วก็ต่างชาติที่เดินทางมาชมการฝึกซ้อมอย่างคึกคัก
ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันนะคะก็ได้วางระบบการขนส่งอำนวยความสะดวกรวมถึงบูธกิจกรรมค่ะเพื่อที่จะรองรับกลุ่มผู้ชมที่คาดว่าจะมาร่วมงานครั้งนี้อย่างล้นหลามค่ะ
เพื่อที่จะวางตำแหน่งในการออกสตาร์ทรอบชิงชนะเลิศนะคะส่วนวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้เริ่มแข่งขันเวลาบ่ายสองโมงค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาออกมาเปิดเผยค่ะว่า
ก็จะยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า รวมมูลค่านะคะ สี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนยูโร หรือว่าเกือบ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยค่ะ
นั่นก็คือกล้องสมเกียรติจันทาได้รับการต่อสัญญาค่ะจากทีมอีเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชีย
ผลงานในปีนี้นะคะล่าสุดอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดมีสิบสามคะแนนค่ะ